กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องฝักจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ที่มาเตรียมตัวมาดีแค่ไหนครับน้องฝัก ก็พอสมควรจ้ะ พอสมควรเห็นบอกว่าเป็นแฟนรายการเราด้วย
จ้ะ แสดงว่าพอดูอยู่บ่อยเนี่ยต้องรู้แนวทางคำถามเราแล้วแน่นะครับ ก็เป็นเรื่องของความถนัดแล้วก็คนในครอบครัวเราทั้งนั้นเลย
นะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องฝักมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ฝักหนูเป็นคนสมัครมาทางรายการเองเหรอครับ โดยมีลูกสาวตัวน้อยช่วย สมาธิดีๆนะฮะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องฝักต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกเป็นเรื่องแรกนะครับ
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวจ้ะพร้อมไหมฮะพร้อมจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งกำผัก เรื่องที่สองจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องที่สามปานธนพรเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยปสี่
เลือกเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะ ฝักเลือกเรื่องแรกคือเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ฝักเกิดที่ไหนครับ ที่สุพรรณเลย เกิดที่สุพรรณจ้ะ จ้ะ
เกิดอำเภออะไรครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่สุพรรณ อำเภอเมืองจ้ะ
จ้ะ ฝากไปมาทั่วสุพรรณบุรีหรือยัง ก็ไม่ทั่วเท่าไหร่หรอกจ้ะ
ครบทุกอำเภอไหมไม่ครบค่ะชอบอำเภออะไรมากที่สุด
อำเภอเมืองจ้ะ ก็นั่นแน่ ก็ฉันเกิดที่เมืองอะเนาะ
ศรีประจงศรีประจันศรีประจันก็ใกล้ไม่ชอบ ไม่ค่อยได้ไปค่ะนอกจากไปงมแห้วเท่านั้นเท่านั้นจ้ะ
อืมเอาล่ะคำถามนะฮะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ
จ้ะ สมาธิดีๆนะฝักนะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ จ้ะ
อำเภอใดในจังหวัดสุพรรณบุรีมีพื้นที่เล็กที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อำเภอดอนเจดี ตัวเลือกที่สองอำเภอหนองย่าไซ
ตัวเลือกที่สามอำเภอสามชุกตัวเลือกที่สี่
อำเภอบางปลาม้า จ้าหนูอยู่สุพรรณบุรีมาตั้งแต่เกิดจ้า
ก็ได้ไปเที่ยวงานดอนเจดีแล้วก็ไปบางปะม้าจ้ะ
แล้วก็อำเภอศรีประจันจ้ะที่ว่าจะไปงมแห้วก็ที่ประจันโพพยาจ้ะ
ตอบข้อสองจ้ะอำเภอหนองย่าไซจ้ะ ตัวเลือกที่สองอำเภอหนองย่าไซครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับน้องฝัก ฝักยังไม่หมดหน้าที่ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ให้ นิชาจ้ะ นิชา
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้นิชาครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องกำผัก ปานธนพร บ้านของเรา ภาษาไทยป สี่
ภาษาไทยปสี่จ้ะ ภาษาไทยปสี่
ขอเชิญน้องนิชามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เลือกโดนใจเราไหมนิชา โดนค่ะ
หนูตั้งใจจะตอบเรื่องนี้ใช่ไหมลูก จ้ะ
เอาล่ะเลือกภาษาไทยป๔
ให้นะครับชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะลูก

เวลาหนูเรียนภาษาไทยเนี่ยหนูต้องใช้พจนานุกรมไหม

ใช้ใช่ไหมลูกใช้เป็นเนอะ

เอาล่ะคำถามนะลูกเกี่ยวกับภาษาไทยปสี่
เพราะฉะนั้นนิชาสมาธิดีนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พยานพญาติพยายามพยาง
คำต่อไปนี้เรียงลำดับคำให้ถูกต้องตามพจนานุกรมได้อย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพยานพญาติพยายามพยาง
ตัวเลือกที่สองพยางพยายาม
พญาติพยาน
ตัวเลือกที่สาม พยานพยายามพยางพญาติ
ตัวเลือกที่สี่ พยางพญาติพยานพยายาม
ชอบเรียนภาษาไทยค่ะ เรียนได้เกรดสามค่ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าดีใจค่ะ

ขอตอบข้อสองค่ะ พยางค์พยายาม พยาธิพยาน
ตัวเลือกที่สองพยางพยายามพญาติพยานครับ
ขอให้โชคดีนะคะนิชาขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
สองข้อผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้น
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปคะ

เพราะคุณตาอยู่บ้านตลอดค่ะ

ขอเชิญตะหวีดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ตาครับเห็นบอกว่าที่ประตูบ้านเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่งติดอยู่

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์คำสั่งเมียนี้ เมียใส่ชุดสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีฟ้า
ตัวเลือกที่สามสีเหลือง
ตัวเลือกที่สี่สีเขียว

ตัวเลือกที่สองสีฟ้าครับ

ถ้าไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวเนี่ยนะ

ตาเหลือแม่แอ๋แล้ว
ตาจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แอ๋ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือเรื่องกำผักกับปานธนพร

ขอเชิญแม่แอ๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่บ้าน เราทำอาชีพขายผักด้วย ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วขายมากี่ปีครับแม่ จ้ะ จ้ะ จ้ะ ก็ก็ต้องสั้นปีแล้วจ้ะ ส่วนใหญ่ผักที่เราขายมีผักอะไรบ้างครับ

เขือกับแตงกวาใส่ถุงหูหิ้วแล้วก็ทำเป็นถุงละสิบบาทจ้ะ ส่วนใหญ่เป็นพวกกระเฉดผักบุ้งอะไรอย่างนี้พอมี นะครับ เอาละเกี่ยวกับเรื่องกำผักนะครับแม่แอ๋ จ้ะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ผักห้าชนิดนะฮะประกอบไปด้วยแตงกวามะเขือควางตุ้งคณะและผักกระเฉดนะครับ
แล้วเราก็จะมีถุงให้มีหนังยางให้มีกระจาดนะครับ
สำหรับแยกประเภทก็จะกำออกมาแล้วก็มัดหนังยางก็จะเป็นแบบนี้
ประมาณประมาณห้าต้นแม่ นะครับส่วนมะเขือต้องใส่ถุง ถุงละ ห้าใบห้าลูก จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวแม่ต้องกำผักเนี่ยแม่อยากได้ผู้ช่วยไหม

ครับ เอาใครดี

ขอเชิญน้องฝักมาเป็นผู้ช่วยครับ

ตักจะช่วยทำอะไรได้ในเป็นลูกมือตรงส่วนไหน

แตงกวามะเขือระกำผักได้จ้ะ
เอาล่ะพร้อมฟังโจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับ
นั่นก็คือจัดผักห้าชนิดพร้อมขายอย่างละห้าชุดภายในเวลาสามนาที
ฉันขายผักมาประมาณสามปีจ้ะพอได้ยินโจทย์นี้แล้วฉันก็ดีใจจ้ะ

เวลาเดินไปแล้วนะครับสามนาทีนะฮะสองกรัมแล้วกระเฉดสองกรัมแล้วนะครับ
ระวังไว้ก่อนก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มะเขือขาดไปถุงนึงนะครับ
เวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะฮะในตอนนี้

ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฝักจากสุพรรณบุรีว่าจะสามารถพิชิตโจทย์ได้ครบทั้งสี่ข้อแล้วคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ จัดผักห้าชนิดพร้อมขายอย่างละห้าชุดภายในเวลาสามนาที โอ้ยครบแล้ว ได้หรือไม่
ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร